อยู่กับปานปานจุติทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับคุณพ่อที่ฮอตมากๆตอนนี้
แถมยังเป็นพระเอกที่คนพูดถึงทั้งทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
ขอต้อนรับพี่ปีเตอร์คอปไดเรนดัลค่ะ

พี่ปีเตอร์ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เราฮอตมากๆเลย
คนพูดถึงเราเยอะมากๆในเรื่องของละครนะคะ

ค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะ ต้องถามคำถามแรกเลย
Feedback เหรอครับก็ต้องบอกว่าดีมากๆครับดีมากๆ
เพราะว่าดูจากเรตติ้งก็แหมพุ่งกระฉูดเลย
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ก็มีทัวร์ลงบ้างเล็กน้อยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยหลายคนกลับมาเริ่มสงสารลือครับ
โดนหลอกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็โง่เองนะครับผมก็เพิ่งทวิตไปวันนี้บอกว่า
ไอ้ลือไม่น่าเลยนะโง่จริงอะไรอย่างนี้ดูแล้วก็อยากด่าเอง
ทั้งที่รู้อยู่ว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นนะแต่พอดูแล้วก็
เรียกว่ารถทัวร์มาจอดหน้าบ้านทัวร์ลงพร้อมลงเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับไม่น่าเชื่อว่าจะมีรถทัวร์มาลงนะครับ
ช่วงนี้เขาไม่ให้เดินทางไม่ใช่เหรอ ค่ะ
แต่เราเห็นแล้วเราก็ประทับใจใช่ไหมคะพี่เตอร์
ใช่ครับทีนี้ต้องบอกว่ามันเป็นคำชมนะครับเพราะว่าแสดงว่าผมทำหน้าที่ได้ดีได้ทำหน้าที่ตัวละครได้เต็มที่อย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ feedback ที่ถือว่าผมทำได้ดี ก็ต้องขอบนะครับ ค่ะ ค่ะ แล้วเวลาเราต้องเข้าฉากกับสองสาวทั้งพี่นุ่นเองทั้งตัวน้องกรีนเอง
เวลาเราเข้ากับพี่นุ่นเราก็จะต้องเป็นหวานหวาน
แต่เวลาเราเข้ากับน้องกรีนเราจะต้องเป็นแบบว่าไปดุดันเขา
เราสวิตช์อารมณ์ตอนนั้นยังไงบ้างคะพี่เตอร์
ก็จริงแล้วคืออย่างแรกในหน้าที่ของนักแสดงเนี่ยครับ
หมายถึงว่าเรื่องราวที่มีอยู่ในใจตลอดเวลา
ซึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างสองสาวเนี่ยมันไม่เหมือนกันไง
ก็คืออย่างนุ่นเนี่ยก็คือเป็นภรรยาอะไรอย่างนี้
แล้วก็เปิดเรื่องมาคือคือเนี่ย
คือรักมากรักมากจริงรักมากจนแบบนี่คือนี่คือรักแท้ของเขาอย่างนี้ครับ
ซึ่งรำนำเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่คอยกวนประสาทอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็มันก็เลยมีความรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
คือแค่สะกิดนิดเดียวนี่มันก็จะเริ่มแบบว่าโวยวายแล้ว ค่ะ

จริงๆพอต้องเข้าฉากด้วยกันมันทำการบ้านยากขึ้นหนักขึ้น
หรือด้านไหนยังไงบ้างคะพี่เตอร์ค่ะ
คือจริงแล้วต้องบอกว่ากระเช้าสีดาเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่
คือพอแค่รู้ชื่อนักแสดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเล่นแล้ว
เพราะผมรู้ว่าทุกคนนี้คือเล่นเก่งอยู่แล้วครับ
การส่งของเขาทุกคนเนี่ยมันดีครับมันดี
ซึ่งวิธีการส่งเนี่ยก็จะมีปรับจูนโดยภูมิกับที่ผมก็เคยร่วมงานด้วยอยู่แล้ว
พี่โอคทาเทพนะครับซึ่งก็เป็นคนที่เก่งมากและทำงานเร็วมาก
นักแสดงทุกคนนี้ก็จะมีข้อดีอย่างคือเครื่องรับเนี่ยก็ดีมากเหมือนกัน
ผมส่งอะไรออกไปเนี่ยเขาก็รับอย่างเงี้แล้วก็ส่งกลับมา
คือมันเป็นมันเป็นละครที่สนุกมากที่จะไปแสดงอะครับ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากครับ ค่ะ
จำบทได้ที่เหลือนี่มันมันไปแบบธรรมชาติเองครับ ค่ะ
ตอนนี้มันระงับการถ่ายทำแล้วก็ระงับการออกอากาศด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมชั่วคราวครับชั่วคราวก็ตอนนี้เนี่ยจริงแล้วมันเหลือไม่เยอะเลยครับ
เราเหลือคิวทำไม่กี่วันเองครับ สามสี่ วัน ซึ่งเราก็จ่อจะถ่ายอยู่ตั้งนานแล้ว
แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอโควิดเริ่มระบาดหนักเนี่ยครับ
เราก็ระงับการถ่ายทำเพื่อความปลอดภัยทุกคนทุกฝ่ายอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกเราก็มั่นใจว่าเราน่าจะถ่ายทันนะครับ
ใกล้จะปิดกล้องเนี่ยมันจะเป็นแบบซีนยิบย่อยของตอนนู้นตอนนี้
ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้เราไม่สามารถประกอบตอนเพิ่มได้ที่มันแบบครบถ้วนจริงๆนะครับ
เนี่ยครับปัญหาตอนนี้นี่ก็รออยู่ว่าถ้าสามารถกลับมาถ่ายทำได้

จริงทางทีมงานเขาแพลนมาให้เรายังไงบ้างไหมคะ
ว่าจะอีกหนึ่งวีคสองวีคหรือเป็นเดือนหรือหรือระยะเวลาในการกำหนดเป็นยังไงบ้างคะ
เราคุยกันอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็อยากจะถ่ายต้นเดือนมิถุนา
แต่ว่าจริงแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
ทางช่องนี้ก็เลยเอาละครอีกเรื่องมาคั่นก่อน
จริงแล้วถ้าเราถ่ายได้เนี่ยประกอบร่างผมเชื่อว่าไม่ยาก
ทางทีมตัดต่อตอนนี้เนี่ยก็ต้องตัดรอไว้
แค่รอแบบว่าเอาซีนที่ขาดเนี่ยเอาไปใส่เนี่ย
ทางพี่ชอตนี่ก็ต้องขอชมนะครับ
แต่ว่านี่คือก็ต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการเอาใจคนดู
คือตอนนะครับทางช่องก็อนุมัติแล้ว
คือเราจะไม่เราจะไม่ได้เอาตอนที่มีอยู่เนี่ยยืดให้มันยาวขึ้น
แต่เราจะเขียนบทเพิ่มเพิ่มตอนเข้าไป
แล้วก็ขยายความในเรื่องของปมตัวละคร
ต่างๆอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือทุกคน happy มาก
คือทุกคนแฮปปี้มากกับการที่ไปทำงานกองถ่ายนี้ครับ
ค่ะ แต่รับรองว่าการกลับมาต้องเข้มข้นแน่นกว่าเดิมแน่นอนใช่ไหมคะ
โอ้โหมีแน่นกว่าเดิมนะครับมีมากกว่าเดิมด้วย
พี่เตอร์คะเป็นคำถามยอดฮิตเลยที่หลายคนอยากรู้ว่า
ถ้าสถานการณ์โควิดมันซาลงสิ่งแรกที่เราอยากทำเลยคืออะไรคะ

มีสองอย่างครับอย่างแรกเนี่ยก็อยากพาลูกไปเที่ยว

แล้วก็อย่างที่สองคิดถึงการขี่มอไซค์แบบ ทางไกลมาก อืม

ถามถึงเรื่องเรื่องตัวเล็กๆสองเสือมั่งนะคะ
เห็นบอกว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้จะเป็นวันเกิดตัวเล็กใช่ไหมคะ

ค่ะ เรา plan จะทำยังไงบ้าง
พาไปเที่ยวหรือทานข้าวหรืออะไรได้ประมาณไหนยังไงบ้างคะ
ก็คงไม่ได้ทำอะไรแบบว่าใหญ่โตครับ

ก็แบบเล็กอะไรอย่างนี้ก็นั่งกินข้าวกัน
แล้วก็ให้ของขวัญอะไรอย่างนี้ครับแบบแบบชิลง่าย

ของเล่นชิ้นนู้นชิ้นนี้ที่เขาอยากได้
มีครับมีอยู่วันหนึ่งที่ส่งเสียงมานะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้อันนู้นอันนี้อันนี้โอเค
ตอนแรกผมก็งงคือมันเป็นชื่อของเล่นที่ผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนอย่างนี้
โอเคแล้วก็กำลังจะไปเตรียมซื้ออย่างเงี้ยอยู่ก็ส่งข้อความมา
แบบว่าอันนี้คือไม่ต้องการแล้วนะครับป๊าป๊าตอนนี้ได้แล้ว
ก็เลยบอกว่าใกล้ๆวันแล้วก็บอกป๊าป๊าอีกทีแล้วกันว่าอยากได้อะไร ค่ะ
พี่ปีเตอร์ค่ะอยากให้พี่ปีเตอร์พูดรณรงค์ในการชวนคนไทยฉีดวัคซีนกันนิดนึงค่ะ
ถ้าจะให้พูดรณรงค์การฉีดวัคซีนนะครับ ความคิดเห็นของผมนะครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรคเนี่ย ระบาดทั่วโลกจริงๆนะครับแล้วถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ
แล้วเราต้องรอภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติหมายความว่าต้องติดก่อนถึงจะมีภูมิในตัวนะครับ
มาอีกนานนะครับแล้วก็อีกหลายคนจะเสียชีวิตนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดตอนนี้
ถึงแม้เนี่ยโอเคหลายคนกลัวว่าผลข้างเคียงเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
การที่จะมีภูมิให้เร็วที่สุดนั้นครับทั่วโลกภูมิแบบว่ามวลหมู่อย่างนี้ครับ
ตอนนี้เนี่ยคำถามจริงๆแล้วก็คือฉีดตัวไหนดี จากข้อมูลที่ผมได้มา
มันอาจจะมีแบบผลมากผลน้อยผลที่ต่างกันกับการฉีดวัคซีน
แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคือให้จะฉีดกันเถอะ
เพราะว่ามันก็มีมันก็มีผลที่ดีทุกยี่ห้อทุกวัคซีนนะครับ
แต่ว่าการไม่ฉีดเนี่ยจะเป็นอะไรที่อันตรายกว่าในช่วงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวไหนมาผมว่าฉีดไว้ก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ
ขอบคุณพี่ปีเตอร์มาก ๆ เลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะที่เห็นพี่ปีเตอร์นั่งอยู่ในรถนะคะ

ก็คือเอารถออกมาวอร์มเครื่องเนื่องจากรถไม่ได้ใช้งานนานขับ

ช่วงนี้ขอส่งกลับไปให้ที่สตูดิโอกับสามสาวค่ะ